ว่าสิ่งที่เล่นดีเท่าไหร่ของนักบุคกี้
ช่วงสุดท้ายนี้เราจะสืบสาวเรื่องราวของเมนูเส้นที่มีชื่อว่า
ก๋วยเตี๋ยวเมืองเว้ของประเทศเวียดนามกันค่ะ

ได้ยกเอาสูตรต้นตำรับมาเสิร์ฟให้ได้ทานกันถึงที่เลยทีเดียว
หน้าตาและรสชาติจะเหมือนหรือแตกต่างจากก๋วยเตี๋ยวเมืองไทยยังไงบ้าง
ตามคุณน็อตไปพบกับเจ้าของร้านคนสวยเลยดีกว่า
สวัสดีครับคุณซินครับ Xin chào น็อต. Xin chào คุณ น็อต

เพราะว่าสามีก็ชอบมาอยู่เมืองไทย

ก็เลยนำเอาอาหารประเทศเวียดนามเนี่ยมาให้คนไทยได้ชิมด้วย
ค่ะ แบบเวียดนามแท้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์.

แท้นี้ก็รสชาติจาก ผักใต้นะคะ

ไซกอนก็เป็นเมืองดิฉันเกิด
แล้วเวียดนามทางใต้รสชาติอาหารจะเป็นยังไงครับ

รายการเล่าเส้นเป็นเรื่องวันนี้จะต้องเมนูเส้น
จริงก็คนต่างชาติก็ชอบทานเฝอ
ชอบก๋วยเตี๋ยวเมืองเว้มากกว่า

ก๋วยเตี๋ยวเมืองเว้นี้ก็จากปากกลาง

แล้วก็เขาทรายน้ำพริกกะปิด้วย

แต่ว่าไม่ไม่ คนไทย ไม่เหมือนของเราไม่เหมือนของคนไทย
เขาเอามาใส่ใน ซุป อ่าฮะ
แล้วก็ต้มกับขดุกหมู
กระดูกหมูอ่าฮะ
ละฮะข้างหน้าผมก็คือส่วนผสมทั้งหมดของก๋วยเตี๋ยวเมืองฟี

ประมาณหกเจ็ดนาที

ค่ะเหนียวเหนียวค่ะเพราะว่าจากอ่าอ่าแป้งข้าวเช่า

น้ำซุปนี้ก็จากกระดูกหมู

ก็ใกล้ๆกันแต่ว่าจากกุ้งก็ไม่เหมือนกัน
ทำให้นจักริงก็

เราเอากระดูกส่วนไหนมาทำน้ำซุป

ข้อต่างต่าง ข้อเพราะว่าถ้าข้อ
ก็ด้านในมีมันมัน
ทำให้อร่อย
เอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครของก๋วยเตี๋ยวเมืองเว้นนั้นนะคะอยู่ที่น้ำซุปค่ะ
กลิ่นและรสชาติที่ได้จากการเคี่ยวกระดูกหมูรวมกับส่วนผสมต่างเช่นสับปะรดกะปิเว้หอมแดงผัดกับตะไคร้และหอมหัวใหญ่
รวมไปถึงน้ำตาลกรวดเป็นเวลาประมาณห้าชั่วโมงเป็นอย่างน้อย
ได้น้ำซุปเข้มข้นหอมกลิ่นสมุนไพรและรสหวานเป็นพิเศษจากสับปะรด
ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ไม่ควรพลาดจริงเลยล่ะค่ะ

อันนี้ก็เรามีหมูยอ กับเนื้อสัตว์เนื้อเนื้อนี้ก็จากปลาย หมูยอ
พาย ใบพาย ใบพายอ่าเดี๋ยวหมูไอ

อันนี้ก็เป็น ผักอยู่ดั้งบนของ จาม

อันนี้มีต้นหอม มีผักแพรว ผักแพรวผักแพรวนะฮะแล้ว
แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ มีตรงหอมเป็นหัวหัวตรงหอม หอมหัวใหญ่ หัวของต้นหอม
สุดท้ายแล้วอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เป็นพิเศษถ้าไม่มี
ก็ทำให้ไม่อร่อย
เราก็ผัด พริกแห้งกับตะไคร้ตะไคร้เป็นตะไคร้ ซอยแล้ว ซอย ซอยแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวเมืองเว้ต้องมีอันนี้ถ้าไม่มีถือว่าไม่
เด็กก็เขาไม่ได้ใส่เพราะว่าอันนี้เผ็ด
เอาละครับพร้อมที่จะรับประทานก๋วยเตี๋ยวเมืองเว้แล้วนะครับผม
วิธีการจะทานเนี่ยต้องทำยังไงต้องให้คุณตินสอนแล้วล่ะ
นี่จริงที่เวียดนามเขาก็ทำชาเบ้นในหยึกแล้วก็ทรายเบ้นชาก็อันนี้ก็ร้อนอยู่แต่ว่าที่เวียดนามก็เย็นแล้วเขาก็ทรายในน้ำแข็งแค่วน้ำแข็งให้เรา
แล้วการกินก๋วยเตี๋ยวเราผักผึกนี่เราใส่ยังไง ก็เราใส่ขอโทษที

ได้เลยครับ เราจะลองทาน
เตี๋ยวเมืองเว้นี่มันแตกต่างกับเส้นก๋วยเตี๋ยวบ้านเราอย่างไรนะ
เหมือนอะไรไหมคะ มันหอมอะ ค่ะ

อย่าง ค่ะใช่ในน้ำซุปมีตะไคร้ด้วยค่ะ
มีตะไคร้ มีมีต้นตะไคร้ค่ะ
มีกลิ่นพิเศษของเขาแล้วก็กะปิเนี่ยก็ไม่ได้แรงมากนะไม่ได้เหม็นนะ
จะแค่หอมติดติดปลายปลายปลายลิ้นเฉยๆนะครับ ค่ะจริง
จริงก็ถ้าคนเฮเขาทำก็เกรงแรงกว่า

แต่ว่าจากนี้ก็มีคนญี่ปุ่นมีคนต่างชาติเป็นลูกค้าเราด้วย

ยอที่บอกว่าหมูยอเขาแตกต่างจากหมูยอของบ้านเรา
จะไม่เด้งเหมือนบ้านเรานะถ้าหมูยอคนไทย
เหมือนกับมันจะมีความเหนียวกว่านั้น
เคี้ยวง่ายกว่าเคี้ยวเข้าไปแล้วมันก็มันยุ่ยดี
ดูเหมือนว่าคนเวียดนามเนี่ยจะห่วงใยเรื่องสุขภาพพอสมควร
พอดูจากอาหารเขาเนี่ยมีเรื่องของผักเยอะใช่ไหม
คนเวียดนามนี่กินผักเยอะมากใช่ไหม ค่ะ
จริงคนเวียดนามไม่ใช่ดูแลเป็นเมื่อก่อนนะคะ
ไม่ใช่ดูแลเป็นครึ่งสุขภาพดี
เพราะว่าหลังสงคราม

เราก็โจรมากไม่มีอะไรทานเลย
ผักก็เป็นแบบถูกที่สุด
ถ้าเนื้อสัตว์หรือปลาหรืออะไรทุกอย่างก็แพง
ทำให้ทุกคนอยากอิ่มเท่านั้น
ก็ทานกับผักก็ง่ายที่สุด

เราเปิดก็ได้สามปีครึ่งแล้วค่ะ
ลูกค้าช่วงนี้ก็โอเคแล้วค่ะได้

คนไทยกับคนญี่ปุ่นกับคนฝรั่งเศสแล้วก็คนต่างชาติด้วย
ทางร้านเนี่ยขายจะขายอาหารเวียดนามตอนใต้สักส่วนใหญ่

แต่ทำไมเอาเมนูนี้เข้ามาอยู่ในเป็นหนึ่งของเมนูทางร้านล่ะครับ

เพราะว่าในเมนูก็เป็นอาหารอะไรดิฉันชอบ

ก็เป็น ชอบ ที่สุดชอบ ที่สุด ที่ชอบที่สุดอ่า
จริงแล้วคุณตินเองเนี่ยก็

แต่ว่าเป็นเคยเป็นนางแบบค่ะ

ค่ะก็จูงเราแต่งงานแล้วก็ ครั้งสุดท้ายก็ มีลูกอยู่ในนี้ประมาณสี่ห้าเดือนค่ะ.
บอกโลโก้ของทางร้านข้างหลังนี้ก็เป็นคุณทางคุณตึงก็เป็นนางแบบเองด้วย
ค่ะ อันนี้ก็ขายช่วงหนึ่งเก้าเก้าเก้าค่ะ อายุประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ ค่ะ
รูปนี้ถ่ายช่วงไซกอน ครบสามร้อยปี คนถ่ายเป็นชื่อหวิกวีเป็นผู้หญิงค่ะ
เขากับพ่อดิฉันกับดิฉันสามคนก็ชอบรูปนี้ที่สุด
เพราะว่าดูก็เหมือนเหมือนธรรมชาติ แล้วก็เขาก็มีชื่อให้รูปนี้เป็นกลับบ้าน
ชื่อภาพกลับบ้านกลับบ้าน
มันเหมือนเขาบอกอยากรูปนี้เข้ามาหนังสือพิมพ์เป็นหน้าหน้าแรกเลยนะคะหน้า หนึ่ง ครับอื
แต่ว่าไม่ได้เขาก็พยายามให้รูปนี้ได้ดัง
เขาก็ให้ทุกคน
เขาก็แถมแถมคนนี้แถมคนนั้น
ช่วงนี้ก็คนเวียดนามถ้าเขาเปิดร้าน
เขาก็บางคนเขาก็ เอารูปนี้แบบเขา จะเอารูปนี้ไป

ถ้าไปเวียดนามตอนนี้จะเห็นรูปนี้เต็มไปหมดเลย

มีมีของจริงอยู่ข้างล่างอ่าโอเค
คงอยากจะมาทานแล้วล่ะ ตั้งอยู่ที่ไหน ไซกองเรซิปีอยู่ที่สุขุมวิทซอย สี่สิบเก้าค่ะอยู่ใน ครับผม

ในโครงการพิมาร สี่สิบเก้า นะครับผม

หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ในการโทรจองโต๊ะก็ได้เช่นกันนะครับผม

ทำให้เรานะคะได้เรียนรู้เรื่องราวต่าง
เมนูเส้นที่เป็นเอกลักษณ์
โดดเด่นด้วยสูตรความอร่อยที่ไม่เหมือนใคร
วัตถุดิบชั้นเลิศจากภูมิภาคต่าง
แล้วก็ยังได้เปิดประสบการณ์การทานเมนูเส้นใหม่

ซึ่งทำให้ทั้งสามเมนูของเราในวันนี้
เป็นมากกว่าเมนูเส้นที่ทานเพื่อความอร่อยเพียงอย่างเดียวจริงค่ะ